เปลี่ยนบรรยากาศนะเตรียมพร้อมกันหน่อย

ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะ
ตลอดกินเจเลยอยากจะชวนชิมเจจานเด็ด
ในร้านที่ปรุงครบรสอร่อยเต็มจาน
ช่วงเจจานเด็ดสนับสนุนโดยซอสปรุงรสอาหารตราภูเขาทอง
ตลอดกินเจมีเมนูเจจานเด็ดมาแนะนำค่ะ
แล้วการปรุงรสเย็นตะโฟต้มยำให้หอมกลมกล่อมคืออะไร
ปักหมุดกันที่ร้านอาหารเจนราชวัฒน์อยู่ที่ถนนราชวัฒน์
ที่นี่ขายอาหารเจมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะค่ะ
มีเมนูเจให้เลือกหลากหลายรสชาติดีราคาไม่แพง
เริ่มต้นที่ สิบห้า บาท
เจ้าของร้านคือคุณนพรัชเหลืองโชติกุล
ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับความอร่อยมาจากคุณแม่วนัชชัยมาลา
ซึ่งทั้งครอบครัวก็กินเจกันมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแล้วล่ะค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของเมนูเจจานเด็ดอยู่ตรงไหนคะ
เจจานเด็ดของร้านอาหารเจราชวัฒน์นะครับก็คือเย็นตะโฟต้มยำครับ
สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยนะครับก็อยู่ที่ซอสเย็นตะโฟครับผม
ซึ่งได้สูตรส่งต่อมาจากคุณแม่ครับ
เย็นตะโฟต้มยำถ้วยนี้ใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงเป็นส่วนสำคัญ
เพื่อช่วยชูรสชาติอาหารให้หอมกลมกล่อม
เติมรสชาติเพิ่มแต้มบุญเสริมสุขภาพต้อนรับเทศกาลกินเจ
กับเมนูเย็นตะโฟต้มยำในราคา สามสิบ บาท
รสนี้ดีต่อเจ
ตลอดกินเจช่วงเจจานเด็ดขอมอบกิฟเซตซอสปรุงรสอาหารตราภูเขาทอง
ให้กับทางร้านอาหารเจรัชวัฒน์ค่ะ
เทศกาลกินเจร้านนี้ต้องมาเพราะมีเจจานเด็ด
ตลอดกินเจมั่นใจในความอร่อยค่ะ